คนในพื้นที่บอกว่าไม่เคยมีเหตุร้ายเหตุโหดเยี่ยมขนาดนี้
เกิดขึ้นในพื้นที่ที่เราเล่ามาอย่างต่อเนื่องค่ะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฆ่าแม่แท้ของตัวเอง
แล้วก็หั่นศพแม่เอาส่วนของศีรษะไปฝังดิน
แล้วก็ชิ้นส่วนอื่นที่เตรียมจะฝังดินใส่ถังน้ำแข็งเอาไว้
สาเหตุก็คือแม่ทวงเงินไม่ยอมคืนเงินแม่
แม่ก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวจะไปแจ้งความ
เพราะว่าลูกชายแม่คนนี้ไปมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับลูกเลี้ยง

เป็นเหตุโหดเยี่ยมที่คนในพื้นที่บอกว่าทุกวันนี้ยังหลอนอยู่เลย

คือวันนี้มีพิธีชาปนกิจศพแม่นะคะที่ถูกฆ่าจนเสียชีวิตนะคะ
และคนในพื้นที่บอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุหมาหอนตลอด

อยากจะให้ญาติของผู้เสียชีวิตทำพิธีสูดถอนวิญญาณ
ตามความเชื่อของคนภาคเหนือ
แต่ทางครอบครัวยังไม่ได้ทำพิธีนี้นะคะ
เราให้คุณวิมลวันธรรมพักดีนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ที่บ้านหัวเวียงซอยยี่สิบทับหนึ่งอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย
เป็นบ้านที่เกิดเหตุเลยค่ะ

เพราะคาดว่าญาติน่าจะไปทำพิธีสูดถอนดวงวิญญาณ
ตามความเชื่อของทางภาคเหนือนะคะ
แต่ปรากฏว่าก็ไม่ได้มีการทำพิธีในตอนเช้า

ไปยืนอยู่หน้าบ้านก็รอดูว่าจะมีการทำพิธีอะไรหรือเปล่า
ชาวบ้านในซอยบอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุเสียงหมาหอนตลอดเลยค่ะ
โดยเฉพาะเมื่อคืนนี้ช่วงตั้งแต่หลังสามทุ่มเป็นต้นไป
อาจจะเป็นเพราะเป็นวันพระด้วย
แล้วก็ญาติของผู้ตายยังไม่ทำพิธีตามความเชื่อของภาคเหนือก็คือพิธีสูดถอนวิญญาณด้วย
อาจจะเป็นไปได้ว่าสุนัขก็เลยเห่าเลยหอนอยู่ตลอดนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าตอนนี้กังวลใจค่ะ
ก็เลยรอดูว่าจะมีการทำพิธีนี้หรือเปล่า

พอช่วงสายเนี่ยค่ะลูกชายคนที่สองของผู้ตาย
นำชุดรักษาความสงบเรียบร้อยหมู่บ้านหรือชุดชรบค่ะ
ของนายเอผู้ก่อเหตุออกมาจากบ้านค่ะ
เพราะว่าเขาเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเขาก็เนี่ยเป็นชรบด้วย

เอาไปคืนให้กับผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ผู้ใหญ่สมชายสุรินซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของคนก่อเหตุโดยตรง
คนก่อเหตุเป็นลูกชายคนแรกของครอบครัวนี้
ลูกชายคนที่สองก็เลยไปเอาเสื้อผ้าออกมาออกมาจากบ้านนะคะ
แล้วก็บอกกับคุณวิมลวันนักข่าวของเราว่า
ทางครอบครัวจะไม่ทำพิธีสูดถอนวิญญาณที่บ้านนะ
เพราะว่าได้มีการทำพิธีที่เชิงเขา
เวียงป่าเป้าพร้าวไปแล้วห่างจากบ้านที่เกิดเหตุไปยี่สิบกิโล
ต้องเดินเท้าไปตามทางเล็กไปที่เนินเขาห่างจากถนนใหญ่ไปประมาณห้าร้อยเมตร
จุดที่ทำพิธีไปแล้วก็คือจุดที่ในเอผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะนำศีรษะของแม่ไปฝังเอาไว้ตรงนั้น
ญาติบอกว่าทำพิธีตรงนั้นเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่เพื่อนบ้านบอกว่าควรจะทำพิธีที่บ้านด้วยอันนี้คือจุดที่พบศีรษะของแม่นะคะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปขุดขุดไปนิดเดียวเจอผมก่อน
เจอผมแล้วขุดเพิ่มไปนิดนึงก็เจอศีรษะเลยไม่ได้มีอะไรห่อหุ้มเลยเป็นศีรษะของแม่อยู่ใต้ดินนะคะ
ทีนี้ค่ะ เพื่อนบ้านเนี่ย เขาบอกว่าจริงแล้วอยากจะให้ครอบครัวของผู้ตายทำพิธีสุดถอนดวงวิญญาณที่บ้านด้วยนอกจากที่จุดที่พบศีรษะ
เพื่อนบ้านนะตอนนี้ถกเถียงกันเรื่องนี้ตลอดทั้งวันเลย ตั้งแต่เช้ายันเย็นที่นักข่าวของเราอยู่ในพื้นที่เพื่อนบ้านพูดกันเรื่องนี้ตลอดนะคะ ครับ
ซึ่งทีมข่าวของเราได้เจอน้องชายของผู้ตายค่ะชื่อว่าในยอดค่ะขับรถมาพอดีเลยนี่ ขับรถมาที่หน้าบ้านพอดีนะคะ
ก็เลยไปบอกกับชาวบ้านว่า นี่นายยอดมานะคะเลยบอกกับชาวบ้านว่าไม่ต้องกังวล ว่าทางครอบครัวจะไม่ทำพิธีสูดถอนวิญญาณที่บ้านเดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำพิธีขอเก็บกระดูกอะไรให้เสร็จก่อนเพื่อนบ้านจะได้สบายใจ ครับ
อืม นี่นะคะ ทางครอบครัวก็บอกว่าเดี๋ยวทำพิธีให้ ครับ
เพราะว่าเพื่อนบ้านหลายคนให้ข้อมูลกับคุณวิมลวันนักข่าวของเรา
เรื่องของสิ่งเล่นลับอะไรแบบนี้เช่นนะเช่นนะนางน้องค่ะ
เขาบ้านเนี่ยอยู่ติดกับบ้านที่เกิดเหตุเลยกำแพงติดกัน
เขาบอกว่าเมื่อช่วงเช้ามืดได้ยินเสียงสะบัดถุงพลาสติก
จากบ้านที่เกิดเหตุซึ่งไม่มีใครอยู่แล้วนะ ได้ยินเสียงสะบัดถุงพลาสติก
ปกติแล้วเนี่ยตอนที่นางออนยังไม่เสียชีวิต
จะมีเสียงแบบนี้ทุกเช้า พอเสียชีวิตไปแล้ว
มีเสียงเหมือนเดิมได้ยังไง ก็เลยเชื่อว่าวิญญาณ
อาจจะยังวนเวียนอยู่ที่บ้านค่ะ มันอยู่ข้างในนะ

อนี่ นี่นี่ เพราะว่ามันจะขายผ้ามันจะมีถุงอ๋อ
แต่ทุกวันเขาจะสะบัดแบบนี้ก่อน
ไม่รู้ อ๋อแต่น่าจะใช่ เออน่าจะใช่เพราะว่าเขาขายผ้าเขาจะต้องเอา

อ่าผู้เสียชีวิตขายเสื้อผ้าอยู่ในตลาด ใช่ ใช่ขายของอยู่ที่ตลาด
ตอนเช้าก็จะมีเสียงถุงเสียงอะไรก๊อบแก๊บอะไรแบบนี้
มันก็มันก็อาจจะเป็นไปได้หรือ เออลมพัด ลมพัด
หรือว่ามีศกมีสัตว์อะไรวิ่งไปวิ่งมาโดนถุงโดนอะไรมันก็อาจจะเป็นไปได้
อืมแต่เพื่อนบ้านเขาบอกก็กำแพงบ้านติดกันเลยอะ
มันก็ยากจะหาข้อพิสูจน์นะ กับความเชื่อแล้วล่ะนะ นะคะ
ส่วนทางด้านของนายอนุถิกระสอนมรรคนายกวัดโป่งเหนือค่ะ
ก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับความเชื่อของคนภาคเหนือนะคะ
ว่าถ้ามีคนตายในบ้านตายแบบผิดธรรมชาติหรือตายโหงเนี่ยค่ะ
จะต้องทำพิธีสูดถอนวิญญาณอืม
เพื่อให้วิญญาณไปสู่พบภูมิที่ดีซึ่งต้องทำในวันที่เผาศพ
หรือก่อนเผาศพต้องมาทำตามความเชื่อ
ชาวบ้านก็เลยบอกว่าวันนี้มาทำพิธีได้ไหมเพราะวันนี้มีการชาปนกิจศพไงคะ
แต่ทางครอบครัวบอกว่าเดี๋ยวชาปนกิจก่อนเก็บเท่ากระดูกก่อนค่อยมาทำ
จะทำพรุ่งนี้ ค่อยทำพรุ่งนี้เนี่ยค่ะ
นี่คือบ้านที่เกิดเหตุนะคะที่เพื่อนบ้านบอกว่าเมื่อคืนนี้นี่เป็นภาพเมื่อคืนนะ
หมาหอนตลอดเนี่ย ใช่ อืม เนี่ยค่ะ โอ้เงียบสงัดเลยนะ อ๋อมีป้ายประกาศขายด้วยเหรออ่า ไหนไหน
ไหนฟังเสียงตอนกลางคืนเงียบหน่อยสิที่คุณวิมลวันลงพื้นที่ไปเนี่ย
โอ้โหแต่มืดมากเงียบสงัดเลยอะ มันมืดมากค่ะคือ
คือทีมข่าวของเราบอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยนะ สักสองสามทุ่มปิดบ้านเงียบกันหมดทุกหลัง
คือคนก็กลัวเป็นเหตุการณ์ที่แบบมันโหดเยี่ยมที่ไม่เคยเกิดไง
ยิ่งเงียบเข้าไปใหญ่ มีเพื่อนบ้านอีกคนนึงนะคะ อืม
เขาเล่าให้ฟังตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะแล้วก็เจอนักข่าวของเราเขาก็เล่าให้ฟังอะนะ
บอกว่าบ้านเขาอยู่ข้างกับบ้านของผู้เสียชีวิตทุกเช้าเจอผู้เสียชีวิตและทักทายกันเป็นประจำ
ทักทายกันผ่านหน้าต่างสี่บาน หลังเกิดเหตุ เขาก็เลยมองหน้าต่างสี่บานนี้ ครับ อ่า
เพราะอยู่หน้าประตูบ้านพอดีนี่นี่ไงนี่ไงสี่บานนี้ คือปกติก็จะ ทักกันตรงนี้
ถ่ายกันตรงเนี้ย ด้วยความเคยชินก็จะมองตลอด
หลังเกิดเหตุก็มองกลางคืนมองผ่านก็มองเขาบอกว่าอยากให้ญาติปิดหน้าต่างได้ไหม
คือสมมุติว่า เจอเจอออกมาทักเนี่ยจะทำยังไงใช่ไหม
คือหน้าต่างยังเปิดอยู่นะคะ เป็นภาพกราฟิก แล้วก็
ช่างทำกราฟิกมาซะ เพื่อนบ้านคนนี้เลยบอกเออปิดหน้าต่างเถอะ
เพราะว่ากลัวนะคะทุกคนหวาดภาวะเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญ
คนในพื้นที่จริงจริงก็ต้องให้ญาติญาติเขามาจัดการให้
ทักกันยังไงคะ ก็ถามว่าไปไหนไหน
ก่อนวันเกิดเหตุได้ได้เจอไหม ก็วันวันเกิดเหตุไม่ได้เจอครับ
แต่จะเจอบ่อยเมื่อก่อนแกก็อยู่เนี่ยแกก็ถามแกทักมาตลอดเลยครับ
อยากให้เขาปิดไหมต่าง มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาครับ
เราก็ ครับ ก็ วงเวง เราก็อยากให้ปิดเนาะ เดินผ่านไปผ่านมากลางคืน
หน่อย เดี๋ยวทางเขาก็เปิดประตูหน้าบ้านนี่ออกมาก็เจอแล้ว
นี่ก็ดูตอนที่พี่คนนี้ก็ให้สัมภาษณ์คุณวิมลวันอะ ค่ะ
ยังไม่ยังไม่อยากจะหันไปมองอะใช่ไหม
ถ้าดูภาพตอนที่คุณวิมลวันยืนสัมภาษณ์เมื่อสักครู่เนี่ย เห็นไหมจะ เขาหันหลังให้หน้าต่าง
พยายามที่จะจะเอี้ยวตัวแล้วก็แบบไม่หันไปมองให้มากที่สุดอะ นะคะ
สิ่งที่เพื่อนบ้านกังวลใจอะค่ะเช่นให้ปิดหน้าต่างสี่บานนี้ได้ไหมหรือว่ามา
พิธีที่บ้านได้ไหมญาติญาติของผู้ตายบอกว่า
เสร็จสิ้นงานศพหลังเสร็จสิ้นงานศพจะมาจัด

แต่สิบเอ็ดโมงนะคะเจ้าหน้าที่พัฒนา

ใจต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิตศพ
ประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดป่าม่วงแล้วก็มีการมอบเงินเยียวยาให้กับผู้เสียชีวิตนะคะ
เป็นเหตุการณ์ผู้เสียชีวิตจากเหตุอาทยากรรมจะมีเงินให้นะคะจากหน่วยงานรัฐ
ก็เป็นค่าตอบแทนกรณีการถึงแก่ความตาย แปดหมื่น บาท กรณีทารุณโหดร้ายนะคะ
ค่าจัดการศพด้วยค่ะสองหมื่นบาทค่าขาดอุปการะเลี้ยงดูจำนวนสี่หมื่นบาท
รวมแล้วหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทนะคะญาติก็เลี้ยงเพลพระ
แล้วก็มีการสวดมนต์นะคะบอกกล่าวผู้เสียชีวิตตามความเชื่อของคนภาคเหนือ
ช่วงบ่ายเชิญร่างผู้เสียชีวิตไปที่โรงศพที่เตรียมไว้แล้วก็เคลื่อนไปที่ป่าช้าบ้านหัวเวียง
ซึ่งอยู่ห่างจากวัดป่าม่วงไปประมาณหนึ่งกิโลนะคะก็ไปชาปนกิจที่นั่นค่ะ
ซึ่งในป่าช้าบ้านหัวเวียงก็มีคนทยอยมาร่วมงานมาส่งดวงวิญญาณนางออนเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
ก่อนหน้านี้ก็มีพิธีสวดสืบชะตาสวดตัดกรรมตามความเชื่อของชาวเหนือ
เคลื่อนย้ายศพออกจากวัดไปยังป่าช้าหัวเวียงบรรยากาศแน่นอนเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
คนใกล้ชิดชาวบ้านคนที่รู้จักไปร่วมงานกันเยอะเลย
ศพใส่ในโลงไม้ตกแต่งไว้เพื่อเป็นการอาลัยให้กับผู้เสียชีวิต
ก็ตามความเชื่อเขาก็จะมีการจุดประทัดด้วยอะไรด้วยตลอดที่มีการเคลื่อนศพอะค่ะ
ปะทะยิงปืนไปตลอดทางเป็นแบบพลุนะคะ
คือปืนลักษณะนี้จะมีแต่เสียง นะ ใช่ค่ะ

คนก่อเหตุที่เป็นผู้ต้องหาก็คือ
ลูกชายของผู้ตาย

เรื่องของความเชื่อต่างที่ทางญาติญาติที่เหลืออยู่
ก็คงต้องไปทำพิธีอะไรต่อก็ว่ากันไปนะครับ

พันธุ์ตำรวจเอกประหยัดสิงสิน
ที่จังหวัดเชียงรายนะฮะซึ่งเป็นพื้นที่เกิดเหตุนะครับ
บอกว่าการสอบปากคำผู้ต้องหาเกี่ยวกับพฤติกรรมในการก่อเหตุ
ตอนนี้ก็ถือว่าเกือบครบถ้วนแล้วนะ ก็เหลือแต่สอบปากคำพยานสำคัญ
ก็คือพยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุและพยานคนนั้นก็คือลูกเลี้ยง
วัยสิบห้าปีที่เป็นลูกสาวคนโตของผู้ต้องหา ซึ่งตามข่าวก็คือ ถูกพ่อเลี้ยง
ก็ข่มขืนกระทำชำเหล่ามานานแล้วประมาณสองปีนะครับ
ภูมิกับการสพเวียงป่าเป้าบอกว่าเดี๋ยวต้องรอสอบปากคำลูกสาวคนโต
อายุสิบห้าปีที่เป็นลูกเลี้ยงของผู้ต้องหาพร้อมกับสหวิชาชีพนะฮะแล้วก็มีทางอายการด้วยเพราะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเนื่องจากตอนนี้ตัวของเด็กๆเอง ก็ต้องดูแลสภาพจิตใจกัน
มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือตรงนี้แล้ว ส่วนสถานที่เกิดเหตุ
ก็ถือว่าเป็นจุดที่เป็นบ้านที่มีรั้วรอบขอบชิดคนจากข้างนอกเนี่ยจะมองไม่เห็นข้างในเลยนะ
ที่มีการตั้งข้อสังเกตเรื่องเอ๊ะทำไมที่บ้านไม่เห็นมีคราบเลือดอะไรอยู่เลย
รอยเลือดพวกเนี้ยของผู้ตายเนี่ยไม่มีเลยจากการสอบปากคำทำให้ทราบว่า
ผู้ต้องหาได้ทำการล้างนะฮะทำลายหลักฐานอ่า
ซึ่งเรื่องนี้ไม่น่ากังวล เพราะเจ้าหน้าที่ชุดพิสูจน์หลักฐาน
ได้ไปตรวจสอบซ้ำอย่างละเอียดแล้วก็เก็บหลักฐานได้ครบถ้วนแล้ว
เขามีเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ของเขาอยู่นะครับภูมิกับการสพเวียงป่าเป้าบอกว่า
วันเกิดเหตุได้ประสานเข้ามาสองส่วนในพื้นที่นะครับ
จนทำให้ทราบว่ามันมีคดีนี้มีเรื่องนี้เกิดขึ้นเนี่ย
ส่วนแรกก็คือมีคนโทรศัพท์เข้ามาที่ห้องสายตรวจบอกว่าที่บ้านหลังนี้มีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นในบ้าน
ขอให้ตำรวจมาดูให้หน่อยสายตรวจก็เลยไปตรวจสอบ
แต่ทีแรกที่ไปไม่พบสิ่งผิดปกติ แต่ทีนี้ครับท่านผู้ชมครับ
มันมีส่วนสำคัญมากสำหรับการแจ้งเหตุก็คือลูกเลี้ยงของผู้ต้องหา
นะฮะลูกสาวคนโตอายุสิบห้าเนี่ยเป็นลูกติดภรรยาที่ภรรยาเลิกไปแล้วเนี่ยนะฮะ
ขณะเกิดเหตุเนี่ยเด็กคนนี้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดอืม
แต่ไม่ได้ร่วมด้วยนะครับเป็นเพียงผู้เห็นเหตุการณ์
เพราะอยู่คนละจุดกับห้องที่เกิดเหตุที่คนร้ายกำลังหั่นศพแม่ตัวเองอยู่
แล้วก็ทำร้ายแม่ตัวเองเนี่ยนะฮะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรม
ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวจะไปขยายผลสอบปากคำเด็ก
เพื่อให้เกิดความชัดเจนเพิ่มเติม คือพอเกิดเหตุวันที่ผู้ต้องหา
ทำร้ายแม่จนเสียชีวิตเอาศพแม่จะไปฝังแต่เอาย้อนกลับมาเพราะว่าฝังไม่ได้
แค่ส่วนศีรษะต้องเอามาหั่นมาชำแหละเอามายัดถังเนี่ย
ถัดมานะฮะ ลูกสาววัยสิบห้าปีคนนี้
ได้ไปบอกกับย่าเล็กก็คือน้องสาวของผู้ตาย
บอกว่าเธอเห็นพ่อฆ่าย่าใหญ่ก็คือผู้ตายตายแล้วนะ
เห็นพ่อฆ่าย่าใหญ่แล้วทำให้ญาติญาติเนี่ยได้คุยกันแล้วก็ปรึกษากัน
ย่าเล็กพร้อมกับหลานสาวได้ไปแจ้งความที่โรงพัก
เล่าเรื่องทั้งหมดให้กับตำรวจฟังแล้วก็ไปขยายผล
แล้วก็จับกลุ่มผู้ต้องหาได้พอตรวจสอบตามคำให้การของเด็กนะฮะ
ไปดูในบ้านพบชิ้นส่วนมนุษย์ถูกยัดถังไว้สองถังจริงนะฮะ
ตามที่ปรากฏเป็นข่าว ส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือทาง
ทางเด็กเขาก็กับญาติครับก็เดินทางมาแจ้งเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้กับ
พนักงานสอบสวนฟังด้วยก็อยู่ในเหตุการณ์เพราะว่าอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน
นะครับอยู่อยู่คนละจุดอยู่คนละห้อง แต่เขาไม่ได้รู้เห็นกับการฆาตกรรมใช่ไหม
หรือว่าเขาเพียงแค่อาจจะเห็นว่าพ่ออาจจะฆ่าหรืออะไร
คงเห็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่ามันคงไม่ได้ส่วนไม่มีส่วนร่วมอะไร
ที่ชาวบ้านสนใจก็คือเรื่องแบบนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในพื้นที่
รู้สึกจะเป็นเรื่องแรกเรื่องแรกที่มีฆ่าฆ่าและมีการหั่นศพ
ตำรวจบอกว่านี่เป็นคดีแรกนะครับคดีฆ่าหันศพที่เกิดขึ้นในพื้นที่เวียงป่าเป้าที่เชียงรายนะครับ
ก็ถือว่าเป็นคดีที่ผู้คนให้ความสนใจนะครับ
คาดว่าจะสรุปสำนวนคดีทั้งหมดได้ภายในเดือนมีนาคมนี้
ตอนนี้ก็คือต้องรอการสอบปากคำลูกเลี้ยงที่เป็นลูกคนโตอายุสิบห้าปีของผู้ต้องหา
เกี่ยวกับกรณีการล่วงละเมิดทางเพศ และกรณีที่เด็กเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น
แล้วก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกันต่อไปเกี่ยวกับเรื่องของข้อหาการล่วงละเมิดทางเพศนะครับ
การสอบปากคำทั้งหมดก็เพื่อให้รัดกลุ่มที่สุดนะฮะ
ทั้งเรื่องของพยานแวดล้อมแล้วก็หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ค่ะแต่ตำรวจบอกว่าผู้ต้องหาก็รับสารภาพแบบหมดเปลือกเลยจริง
แล้วก็ชี้จุดทุกอย่างตำรวจไล่ตามไปก็เจอเป๊ะเป๊ะตามที่บอก